ผมว่าธุรกิจบุฟเฟ่ในเมืองไทยเนี่ย
เป็นประเทศที่มีร้านอาหารบุฟเฟ่เยอะที่สุดในโลกแล้วก็ว่าได้
ตั้งแต่บุฟเฟ่ชาบู บุฟเฟ่ซูชิ บุฟเฟ่ปิ้งย่าง

มันมีบุฟเฟ่ต์ตั้งแต่คุณลงทุน หนึ่งแสน บาท
คุณก็เปิดร้านบุฟเฟ่ตึกแถวได้ข้างทางได้
คุณมีเงิน สิบ ล้าน คุณก็เปิดร้านบุฟเฟ่ได้

ไม่ต้องการให้คนมาเจ๊งแล้วค่อยมารู้ว่า

เพราะเราเคยเราเคยผ่านการเจ๊งมาก่อน
เราเคยมีความรู้สึกว่าทำไมทุกคนต้องมากักกับเรา
การทำธุรกิจบุฟเฟ่คือการที่เราไม่รู้เลยว่าลูกค้าจะกินเท่าไหร่

ใส่ของที่ต้นทุนถูกลงไปในท้องลูกค้าให้เยอะที่สุด
โดยที่ลูกค้าเขารู้สึกว่าคุ้ม
เราไม่ได้ตั้งใจมาเป็นโค้ชตั้งแต่แรก

เราไปขอคำปรึกษาจากเพื่อนเรา

เรื่องร้านอาหารใครเขาสอนกัน

ที่คงไม่มีใครจบคหกรรมแล้วมาทำร้านอาหาร
บางคนจบบัญชีบางคนจบวิศวะ

ตัวผมเองจบสถาปัตย์มาเปิดร้านอาหาร
แต่ธุรกิจนี้มีคนเข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้

แล้วมีคนอยากจะเข้ามาอีกไม่รู้กี่ล้านคน
ทำไมไม่มีใครเสียสละตัวเองมาให้ความรู้เลย

มันมีบุฟเฟ่ตั้งแต่คุณลงทุน หนึ่งแสนบาท
คุณก็เปิดร้านบุฟเฟ่ตึกแถวได้ข้างทางได้
คุณมีเงิน สิบ ล้าน คุณก็เปิดร้านบุฟเฟ่ได้

คุณไปเก็บเรียนรู้มันให้หมด

ลองไปสมัครงานเป็นพนักงานร้านอาหารดู
คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจต่อไป

คุณลองไปเป็นลูกน้องเขาสักหกเดือนปีหนึ่ง

เพื่อจะไปเป็นหัวหน้าและเจ้าของที่ดีในตลอดชีวิต

การตลาดที่ดีที่สุดคือการตลาดที่ลูกค้าโฆษณาให้เรา
ไม่ใช่การตลาดที่เราไปโฆษณาบอกลูกค้าว่าเราดียังไง
ลูกค้าไม่เชื่อร้านอาหารอีกต่อไปแล้ว

ลูกค้ารู้รู้ว่ามันคือการโฆษณา
แต่ลูกค้าจะเชื่อเพื่อนเขาที่แชร์ในออนไลน์
ว่าไปกินร้านนี้ร้านนี้ดีร้านนี้อร่อย
ซึ่งการที่เรามีอะไรที่ถ่ายรูปได้
มันทำให้ กระตุ้นลูกค้าในการโพสต์เราแชร์เราออกไป

คือธุรกิจเราจะอยู่ได้ด้วยตัวพนักงาน
ร้านอาหารจะดีแค่ไหนถ้าพนักงานไม่ดีทุกอย่างจบกัน
เราคงเคยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยร้านนี้อาหารอร่อยนะ
แต่บริการมันแย่มากกว่าจะเสิร์ฟก็นาน
เรียกพนักงานก็ไม่หันทำหน้าเป็นตูดเลย
ก็คงไม่อยากจะกลับมากินอีก
โครงสร้างต้นทุนร้านอาหารโดยเฉพาะร้านอาหารประเภทบุฟเฟ่ต์
เช่นหอยตัวหนึ่งอาจจะราคาขายอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาท
เขาคิดว่าโอ้โหกินห้าตัวก็ห้าร้อยแล้วโคตรคุ้มเลย
แต่ฐานะของคนทำจริงๆ เราไม่ได้ซื้อของในราคา เก้าสิบเก้า บาท

ฉะนั้นคุณกิน ห้า ตัวต้นทุนเรายังแค่ ร้อยห้าสิบ
แต่ชีวิตจริงคนไม่กินหอยอย่างเดียวหรอกห้าตัว
เขาก็ไปกินเนื้อวากิลเขาก็ไปกินปลาแซลมอน
เขาก็ไปกินหมูกินผักนู่นนี่มันก็เฉลี่ยคอร์สกันไป
โอเคบางคนอาจจะมาเพื่อกินหอยบางคนอาจจะมาเพื่อกินเนื้อ

ร้านอาหารจะให้อาหารเยอะแค่ไหนก็ตาม
ก็เพราะคนมีปริมาณจำกัด
เขาแค่จะเลือกของที่เขาชอบที่สุด
และดูมีมูลค่าที่แพงที่สุดลงไปในท้องเขานั้น
ฉะนั้นหน้าที่ของร้านอาหารคือทำยังไงก็ได้
ให้เขากินแล้วเขารู้สึกว่าเขาชนะร้าน

จะทำให้ร้านอาหารก็ชนะเขาเหมือนกัน

อย่าไปให้อันนี้เลย เดี๋ยวเราขาดทุน

อย่าลืมว่าลูกค้าทุกคนมีทางเลือกเสมอ

เราชนะลูกค้าคือการทำให้ลูกค้าเขารู้สึกชนะเราครับ

มีบุฟเฟ่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ร้านในห้างนั้น

เราไม่รู้ว่าเราต้องการขายใคร
เราไม่รู้ว่าจุดแข็งของเราจริงคืออะไร

เราวิเคราะห์ทุกอย่างเราตัดสินใจทุกอย่าง
เราจะไปทำเลไหนเราไปอยู่ทำเลนั้น เจ็ด วัน

คนที่เดินผ่านเราเป็นกลุ่มลูกค้าเราอยู่กี่เปอร์เซ็นต์
เราต้องรู้ให้ได้ว่าลูกค้าเราคือใคร
เขาขับรถอะไรเขาการศึกษาอะไร

เราควรจะทำโปรโมชั่นไหนยิง ad ไหนไปหาลูกค้า

เราตะโกนให้ลูกค้าได้ยินว่ามีเราอยู่นะ

พอลูกค้าได้ยินเราเขาก็เริ่มมากิน

เขาชอบเขาก็กลับมากินซ้ำเรื่อยอะไรพวกเนี้ย

เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตัดสินใจทำโปรโมชั่นลดราคา
คุณกำลังลดคุณภาพของลูกค้าคุณลงไปด้วย

เขาก็จะแห่ไปกินร้านอื่นที่ลดราคา

อีกประเด็นหนึ่งคือร้านอาหารบุฟเฟ่ต์กำไรมันไม่ได้เยอะเลย
มันอยู่แค่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
แต่เมื่อไหร่ที่คุณลดราคาทำสี่จ่ายสาม
มันเหมือนคุณลดราคาให้ลูกค้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
เราก็เลยจะเห็นหลายๆร้านที่ขายได้เป็นล้าน

เพราะเขาไม่เลือกที่จะบริหารจัดการก่อน

สิ่งที่เราทำคือทำโปรโมชั่นแถมของ
แต่ก่อนคุณเสียห้าร้อยบาทคุณเสียจอดร้อยบาท

ร้านอาหารไม่ได้รายได้ที่น้อยลง
ผมว่าธุรกิจบุฟเฟ่ในเมืองไทยเนี่ย
อาจจะเป็นประเทศที่มีร้านอาหารบุฟเฟ่เยอะที่สุด

อาจจะเป็นเพราะพฤติกรรมคนไทยคือ
อยากกินอะไรหลากหลายอย่าง แต่ก็ไม่อยากให้มันเกินงบ
แล้วผู้ประกอบการธุรกิจบุฟเฟ่ในเมืองไทย
ต้องยอมรับว่าให้ของคุณภาพที่ดีมาก
เทียบกับร้านอาหารบุฟเฟ่ต์ในต่างประเทศที่เราเคยไปลองกิน
ลูกค้าก็รู้สึกติดกับความเป็นบุฟเฟ่
พอรสชาติไม่ได้แตกต่างกับการไปกินร้านอาหารทั่วไปเลย
แล้วเขารู้ว่าวันนี้ ไม่เกินงบที่เขาตั้งใจไว้แน่นอน
ผมว่าธุรกิจธุรกิจบุฟเฟ่อยู่กับคนไทยไปตลอดกาลแน่นอน
เชนร้านอาหารใหญ่ๆหลายๆเชนก็มีบุฟเฟ่อยู่ในตัวเองแล้ว
แล้วพอเขารู้วิธีการบริหารจัดการที่ทำให้เหลือกำไรได้
มันก็ทำให้ธุรกิจเขาก็โตตลอดเวลา
พฤติกรรมลูกค้าไม่ว่าจะเป็น gen ไหนอะ
จะเป็นเจนผู้ใหญ่ คนก็กินบุฟเฟ่
แต่กินน้อยลงกินของที่ดีมากขึ้น
เจนที่เป็น Gen Z อย่างเด็กมหาลัย
ก็กินบุฟเฟ่ที่ราคาถูกหน่อยเน้นปริมาณเยอะๆ
มันทำให้บุฟเฟ่ในประเทศไทยมันตอบโจทย์ทุกกลุ่มชนชั้นในสังคมเราทั้งหมด